อดีตนายกเล็กเตะก้านคอหมอโรงพยาบาลแม่ใจจังหวัดพะเยา
สาเหตุที่แท้จริงมาจากอะไร
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา